มาดูเหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐครับ
ส่วนที่ยาลายิงผู้ใหญ่บ้านหวิดดับ
และมีการปะทะโจรใต้ทหารพรานสาหัสหนึ่ง
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันก่อน
เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเกิดเหตุระเบิด
หน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอิเลเว่นสาขาปูยุทธ์
ริมถนนสายปัตตานียาลาหมู่เจ็ดตำบลปูยุทธ์
โชคดีนะครับมีชาวบ้านไปพบเขาก่อน
แล้วก็ตะโกนบอกให้พนักงานและคนใกล้เคียงวิ่งหนี
หลบได้ทันจึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยก่อนเกิดเหตุมีคนเห็นชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
เอาระเบิดแสวงเครื่องค่าว่าน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัม
มาวางยังจุดนี้ก่อนหลบหนีไปและเกิดระเบิดขึ้น

หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบและกระจาย
กำลังปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
พร้อมรวบรวมวัตถุพยานและก็หลักฐาน

ซึ่งเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นชุดเดียวกัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยคนร้ายพยายามก่อกวนเพื่อสร้างสถานการณ์ในพื้นที่
จุดที่สองพบวัตถุต้องสงสัยวางอยู่หน้าธนาคารอิสลามสาขายบรัง
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบพบว่าคล้ายระเบิดแสวงเครื่อง
แล้วก็ได้ใช้ปืนแรงดันน้ำยิงทำลายครับ
โดยพบว่าเป็นระเบิดชนิดเดียวกันกับที่คนร้าย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหานิ้วมือแฝงหาลายนิ้วมือแฝง
เพื่อนำไปตรวจสอบกับวัตถุพยานก่อนหน้านี้
เชื่อว่าน่าจะรู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
ส่วนที่จังหวัดยาลานะครับตำรวจทหารฝ่าย
ปกครองกระจายกำลังออกควบคุมเฝ้าระวังธนาคาร
ในเขตเทศบาลนครยาลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
หลังจากฝ่ายการข่าวมีข้อมูลออกมานะครับว่า
แนวร่วมคนกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ได้ผ่านการฝึกการก่อเหตุร้าย
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้ง
เพื่อปฏิบัติการเชิงสัญลักษณ์และแสดงศักยภาพของแนวร่วมกลุ่มรุ่นใหม่
โดยมีแกนนำกลุ่มเก่าเป็นผู้วางแผนควบคุมและสั่งการเรื่องของการปฏิบัติการนะครับ